เช้าวันนี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุทางน้ำอีกแล้วนะคะ

เรือพายเขามีการฝึกซ้อมกันในแม่น้ำป่าศักด
เพราะว่าจะมีการแข่งขันพายเรือทวนน้ำวันที่ สองถึงสาม ตุลาคม
ปรากฏว่าขณะที่กำลังซ้อมกันอยู่เนี่ยนะคะ

ทำให้ฝีพายเนี่ยเทกระจาดลงน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์กันทั้งหมดเลย ยี่สิบห้า คน
ปรากฏว่าสามารถไหว้ขึ้นฝั่งได้
เหลือสองคนคุณผู้ชมที่ศูนย์หายนะคะ
ทีมกู้ภัยทั้งของร่วมกับตันยู
หน่วยกู้ภัยร่มโพอปพร.

ก็ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเรือล่มค่ะ
นี่คือเรือที่มีชื่อว่าทีมเรือพายมณีสายชน
เป็นเรือพายขนาดสามสิบฝีพาย
นำทีมฝีพาย ยี่สิบห้า ชีวิต

เพื่อเตรียมลงแข่งขันภายเรือถวนน้ำ

เขาได้มีการนำเรือลงแม่น้ำป่าศักดิ์ไปฝึกกันที่บริเวณท่าน้ำวัดไตรภูมิ
ตั้งแต่ช่วง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ขณะที่ทีมฝีพายได้หันหัวเรือกลับน้ำค่อนข้างเชี่ยวคุณผู้ชม
จากแรงน้ำที่เชี่ยวกรากก็เลยมีการพัดท้ายเรือไปชนกับพนังกั้นน้ำริมฝั่ง

ฝีพาย ยี่สิบห้า ชีวิตดิ่งลงแม่น้ำป่าศักดิ์
ต่างคนต่างก็ว่ายน้ำเอาชีวิตรอดนะคะ
บางคนก็ลอยคอไปเกาะอยู่กับกอไผ่ริมตลิ่ง
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ใกล้เนี่ยค่ะ
ก็แจ้งตำรวจแจ้งหน่วยกู้ภัยให้เข้าช่วยเหลือ
หลังทีมช่วยเหลือสามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้ แล้วก็มีการตรวจสอบเช็คชื่อเช็ครายชื่อกันเนี่ยนะคะ ยี่สิบสาม
คนปลอดภัยศูนย์หายสองคนคือนายอัธพลพรหมแสงและนายพิทยาไผ่ทองค่ะ
ก็ซ้อมเรืออยู่ดีๆแล้วทีนี้พอหลุดโค้งไปปุ๊บมันก็น้ำก็ซัดหัวเรือไปฟาดกับกำแพงนะครับ
ตอนนี้ก็พยายามช่วยกันเอาเรือ ออกจากให้ให้มันอยู่กลางแม่น้ำปุ๊บตอนนี้ท้ายมันก็ไปฟาดฟาดกับกำแพงอีกทีนึงน้ำมันแรงมาก
ก็ล่มเลยครับตรงนั้นก็ล่มเลยครับ ก็ประมาณยี่สิบห้าคน
อืมนี่แหละค่ะก็น้ำเชี่ยวจริงแล้วก็การพายเป็นการพายถวนน้ำ
เพราะฉะนั้นก็อันตรายเหมือนกันนะถ้าไม่เชี่ยวชาญนะคะ

เรือลำนี้มีมูลค่าประมาณแสนกว่าบาทนะคะ

ก่อนหน้านี้เคยเป็นเรือหัวมังกรมาก่อน
หลังซื้อมาเนี่ยก็นำมาทำหัวเรือใหม่มาให้ทีมฝีพายลงแข่งขัน
ก็แข่งกันมาใช้เรือนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ในช่วงคืนที่ผ่านมาชุดค้นหาที่ระดมเรือห้าลำ
ก็เร่งค้นหาเพื่อแข่งกับเวลานะคะ
คาดว่าก็ยังมีความหวังว่าจะพบผู้ที่สูญหาย
คนจะไปเกาะไปติดอยู่กับที่ไหนกิ่งไม้ที่ไหน
แต่กระแสน้ำเชี่ยวจริงแล้วก็ความมืดเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการค้นหานะคะ
ก็เลยเบื้องต้นล่าสุดตอนนี้ยังไม่พบผู้สูญหายทั้งสองคนค่ะ